ส่วนเรื่องนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นนะคะ
อันนี้คือชาวบ้านเขาเดือดร้อนรำคาญเลยล่ะนะคะ
เพราะว่ามีการแชร์คลิปค่ะซึ่งว่ากันว่าเป็นพระปลอมนะคะ
ไม่ใช่พระจริงคือคนนี้แหละคนธรรมดาเป็นผู้ชาย
โกนผมห่มเหลืองแล้วก็ไปเรียรายเงินชาวบ้านนะคะ
บอกว่าจะเอาเงินไปกลับวัดค่ะแต่ว่าพลเมืองดีเนี่ย
คือเขาเขาเรียรายอยู่ในจุดเดิมพลเมืองดีก็สังเกตเห็นพฤติกรรม
ไม่ปกตินะคะก็เลยไปถามหาใบสุทธิว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
สุดท้ายทราบความจริงไม่ใช่พระจริงค่ะ
บ่นี่ บ่แม่นพระ บ่มีบ่แม่นพระ อย่าว่าซั่นว่าซี่เนาะก็ออกหากินเนาะ บ่เรียนหนังสือเนาะ หาเงินไปเรื่อยเนาะ เข้าใจอยู่เนาะ ฮะ โอ้บ่ได้เรียนหนังสือ โอ้ แต่ว่ามันก็เป็นสร้างความอันนี้ให้เพิ่นเด้ แม่บ่ บ่ฮู้คือกันบ่เห็นบ่จม
เพิ่นบ่จมดอกเพราะว่าเฮามาในคาบของพระ
เพราะว่าคนไทยนับถือศาสนาพุทธ
ถามจริงก็ตอบตรงอะ ไม่โกหก
ใช่พระไหมเนี่ยไม่ใช่พระ
แล้วที่คือให้ให้ไปเนี่ยก็คือไม่ได้ถามใช่ไหม แต่พอไปถามเนี่ยก็เลยรู้เลย ครับ
ไม่ใช่พระจริงยอมรับนะคะวันนี้ตำรวจสพบ้านไผ่ค่ะ
ก็เลยต้องเข้าไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยถูกต้องนะคะ
ไปรวบตัวทิศเหน่งคนนี้นะคะก็คือนายพัฒนาชัยสับโพ
อายุสี่สิบปีรวบตัวได้สำเร็จนี่ค่ะ เอาจีวรออกเอาย่ามสะพายเหลืองออกนะคะ
ก็ตำรวจเนี่ยไปจับได้พร้อมด้วยผ้าจีวรย่ามเหลืองเปรย์แขวนนอนกระป๋องเติมแก๊ส
แล้วตรวจปัสสาวะด้วยนะคะตำรวจทำครบเลยตรวจแล้วก็เจอจริงนะคะ
มีสารเสพติดซึ่งเจ้าตัวก็รับสารภาพค่ะ

ครับนี่ค่ะก็ถูกจับศึกที่อุบลราชธานีนะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นพระแล้วก็ถูกจับศึกเพราะเมา

มาที่ขอนแก่นแล้วก็ก่อเหตุนี่แหละค่ะเรียรายเงินชาวบ้าน
ก็ได้วันหนึ่งเยอะนะพูดถึงวันละสองร้อยถึงสามร้อยบาท
เอาเงินไปซื้อยาบ้านะคะแล้วก็ซื้อเหล้าดื่ม
แล้วก็ใช้พื้นที่ใต้สะพานข้ามทางรถไฟ

เสพยาเสพติดให้โทษแล้วก็แต่งกายคล้ายภิกษุโดยมิชอบ

หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
นี่พฤติกรรมนะคะ